ว่ายังมีอีกบ้านหลังหนึ่งที่เขาเห็นอะไรกระโดดมากระโดดไปไม่ได้เลย
อย่างคางคกเจอปั๊บจับปุ๊บโรยแป้งเลยฮะ

เราจะมาขอโชคขอลาภคางคกนะ โอ้ยตัวเล็กตัวนี้นะ ไม่
ไม่ตัวใหญ่นะ ขอโชคขอลาภหน่อยนะอุทัย
ได้เลยครับ เนี่ย
หวยจะออกแล้วขอหน่อยนะจ๊ะ

ทาแป้งให้หล่อๆเลย ขอก่อน

คือเอาอย่างนี้เลยเหรอครับ
ไปจับมันมา หงาแล้วจับหงาย
เลย อะไหนๆก็ไหนๆแล้ว แล้วก็

โรยแป้งมันลงไปเลย ว่า มีชื่อด้วยนะ อุทัย
โหก็ตามในแบบนิทานเลยนะ เออโอ้โห เทวีไง

เรื่องของเรื่องชาวเน็ตพอเห็นคลิปนี้แล้วแล้วก็
คอมเมนต์กันสนุกเลย อะคุณดูไปเรื่อยๆนะคุณดูไปเรื่อยๆนะหลายคนก็ไปคอมเมนต์ว่า ยังไงบ้าง
นี่สายมูดูเขารู้ดีว่าการทำแบบนี้มันมีเหตุผล
บางคนบอกว่าเทจนหมดแป้งนะแป้งหมดกระป๋องยังไม่เห็นเลย

มันน่าจะคิดว่า สบายดีจัง ว่า
ดิฉันว่ามันคงคิดว่า ฉันมาทำอะไรตรงนี้
ดิฉันคิดเหมือนน้องใบตอง เออฉันไม่น่าหลุดมาแถวนี้เลย ใช่ไหม
หลังฉันจะไม่เดินผ่านเหยียบมาถึงแถวนี้เลย
ผมชอบนะแป้งโรยตัวโรยพุงมันสบาย

โรยเอง

ชวนคิด คิดแล้วมันคิด

แล้วแต่เรื่องของคุณ